สวัสดีครับติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจกับผมทัศนัยโค้ทองนะครับ
งานนี้ครบวงจรกับเรื่องของการเงินครับ
หรือว่าชีวิตดิจิทัลการเงินดิจิทัลนะครับ
งานในวันนี้มีสถาบันการเงินต่างๆมากมายในประเทศไทยมาร่วมออกบูธ

พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศการเปิดงานช่วงเช้ากันก่อนครับ
โดยในปีนี้มีรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานพร้อมปาฐกถาพิเศษ
สะท้อนถึงอารมณ์ของคนไทยซึ่งอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น
และเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยนั้นจะดีขึ้นเรื่อย
และสู้กับภาวะทางเศรษฐกิจโดยจะต้องไม่มองโลกในแง่ร้ายจนเกินไป
รวมทั้งมองไปข้างหน้าแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างก็ตามครับ
ซึ่งขณะนี้บริษัทต่างชาติมีความสนใจจะเข้ามาลงทุน
ในประเทศไทยสะท้อนให้เห็นจากดัชนีความเชื่อมั่นของการลงทุน
บริษัทที่ปรึกษาระดับโลกครับ ซึ่งไทยตอนนี้ติดอันดับที่
ของประเทศที่มีความเชื่อมั่นด้านการลงทุน
และอยู่ในอันดับที่สองของอาเซียนรองจากสิงคโปร์ครับ
จากเมื่อ สอง ปีก่อนต้องบอกว่าไทยนั้นไม่ติดอันดับ หนึ่ง ใน ยี่สิบห้า ของการจัดอันดับเลยนะครับ
ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนมีความเชื่อมั่นในการลงทุนของไทย
แม้จะมีความไม่แน่นอนทางการเมือง
เพราะเห็นว่าไทยสามารถเป็นศูนย์กลางและเป็นประตูกระจายการลงทุนสู่อาเซียนได้ครับ
แล้วก็ขอให้ พวกเราทุกคนในที่นี้ ซึ่งเป็นนักการเงินทั้งนั้นเลย
ช่วยกันพูด ช่วยกันคิด ให้คนไทยมั่นใจขึ้นมา
อย่าคิดว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วจะดีขึ้น
แล้วประเทศรอบข้างเราเนี่ย
ฉะนั้นเราต้องพิสูจน์ตัวเราเอง
ขนาดยุ่งยุ่งอย่างนี้ ยังกลับมาอยู่ที่อันดับ

ไหน คิดในมุมบวก
ท่านรองนายกอาจารย์สมคิดยังยกตัวอย่างกรณีของบริษัทหัวเว่ยของจีนครับ
โดยใช้งบประมาณดำเนินนโยบายในปีนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
แล้วก็ใช้งบประมาณเพิ่มอีก ห้าพัน ล้านบาทในปีหน้า
เพื่อก้าวสู่เป็นประเทศไทย สี่จุดศูนย์
เพื่อรองรับระบบดิจิทัลนะครับ
นายสมคิตยังยืนยันว่าการเข้ามาทำงานร่วมกันกับรัฐบาลชุดนี้บอกว่า
ไม่ผิดพลาดแน่นอนจะไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด

เพราะว่าทุกคนนั้นอยากให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าครับ
คุณผู้ชมครับหลายคนคงอยากรู้ว่างานในวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรโดนใจเด็ดๆกันบ้าง
แน่นอนครับเขาบอกว่าบางธนาคารนั้นก็มีการอนุมัติสินเชื่อ

ส่วนบางธนาคารบอกว่าจะให้สินเชื่อดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์

ทั้งเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนประกันชีวิตประกันภัย
วงเงิน ห้า ล้านถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทขึ้นไป

อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นร้อยละศูนย์หรือว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ
โดยจะอำนวยความสะดวกเรื่องของการอนุมัติสินเชื่อที่รวดเร็ว
อย่างสินเชื่อรถยนต์รู้ผลภายในเวลา สิบห้า นาที
ก็ทราบแล้วว่าจะอนุมัติหรือไม่ครับ
รวมทั้งมีการอนุมัติและก็ออกบัตรเครดิตในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น
สินเชื่อบ้านก็มีเหมือนกันครับเป็นสินเชื่อบ้านใหม่รู้ผลเร็วที่สุดภายในเวลา เก้าสิบ นาทีเท่านั้นเองครับ
สำหรับโปรโมชั่นภายในงานนะครับในหมวดของสินเชื่อบ้านนั้นมีตั้งแต่ดอกเบี้ยร้อ
หรือว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปถึงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า นาน หก เดือน
แล้วก็ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นาน เก้า เดือน และร้อยละ ศูนย์จุดเก้าเก้า นาน เก้า เดือนด้วยครับ
เงินฝากนั้นมีดอกเบี้ยสูงให้ผลตอบแทนสูงสุดถึงร้อยละ สี่จุดสองห้า ด้วยครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือโปรโมชั่นรวมทั้งบรรยากาศของการเปิดงานณเวลานี้ครับ
มีการเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาร่วมชมงานกันแล้ว
ก็มีคนออกมาติดต่อเรื่องของการเงินทั้งการปล่อยสินเชื่อทั้งเรื่องของการกู้ต่างๆ
แล้วก็เรื่องของกองทุนต่าง
คุณผู้ชมครับแต่ว่าช่วงหน้านั้นเราจะกลับมาติดตามการพูดคุยกันกับผู้บริหารของธนาคารกรุงเทพรวมทั้งบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ปีนี้เขามีอะไรน่าสนใจมาโชว์ในงานนี้กันบ้าง
ติดตามช่วงหน้ากันต่อกับเปิดโลกเศรษฐกิจครับ